ราวของธนบูลเกษารัตน์ที่เจ็บไปล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมแล้วก็มั่นใจว่าจะมีชื่อติดทีมชาติไทยลุยศึกคิงส์คัพครับ
ตอนนี้หายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมครับโดยดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีก็บาดเจ็บในเกมที่ชนะเกษตรศาสตร์ สองหนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากนี้ก็บอกว่าจะเรียกความฟิตเป็นเวลา หนึ่ง เดือนและคาดว่าน่าจะหายทันนะครับ มีชื่ออยู่ในทีมชุด Kings Cup ครั้งที่
สี่สิบเจ็ด ที่จะแข่งขันวันที่ ห้า แล้วก็ แปด มิถุนายน ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติจีนมาเชโรลิปปี้โค้ชมากประสบการณ์ชาวอิตาเลียนครับเตรียมจะกลับมารับงาน คุมทีมชาติจีนเป็นครั้งที่สองหลังจากที่ฟาบิโอ คานนาวาโรประกาศอำลาตำแหน่งหลังจาก
ศึกชัยนาทครับโดยกุนซือในวัย เจ็ดสิบเอ็ด เพิ่งจะโบกมือลาทีมชาติจีนจากจบศึกเอเชียนคัพเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก่อนที่คานาวาโร่ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์รักนะครับจะมารับช่วงต่อแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในศึกชัยนาทคัพแล้วก็ขอกลับไปคุมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ลิปปี้เนี่ยเข้ามาคุมทีมชาติจีนครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก ก็ก้าวขึ้นมาจากการทำทีมในสโมสรของจีนก่อนเหมือนกันครับ
ส่วนวันนี้โปรแกรมฟุตซอลไทยลีกเข้มข้นครับนัดกลางสัปดาห์เตะครบทั้งเจ็ดคู่นะครับ
แล้วก็มีบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
โมงครึ่งมีเตะสี่คู่ครับธรรมศาสตร์ยังบัตรเจอสิงห์สมุทรสาครสุราษฎร์ธานีเจอนนทบุรีกรมทางหลวงเจอศรีสะเกษ